ปีนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับงาน Motor Expo นั้นภาพรวม
รถยนต์ที่ขายได้รถที่จำหน่ายออกไปนั้น
อาจจะไม่คึกคักเท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด นะครับ
จากว่าภาพรวมแล้วพบว่าณขณะนี้เศรษฐกิจยังคงชะลอตัวลงอยู่
ติดตามจากรายงานโดยคุณติตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
บรรยากาศงานมอเตอร์เอ็กซ์โปวันสุดท้ายยังคงคึกคัก
หลังจากผ่านมา สิบสอง วัน ยอดจองรถในงานล่าสุดอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดสิบสอง คัน
แบ่งเป็นยอดจองรถยนต์ สองหมื่นหกพันสามร้อย คัน และจักรยานยนต์ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คัน
ผู้จัดงานมอเตอร์เอ็กซ์โปยอมรับว่ายอดจองรถยนต์ในปีนี้ต่ำกว่าที่คาดการไว้ร้อยละสิบ
จากเดิมคาดว่าจะมียอดจองไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คัน มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ปัจจุบันเหลือเพียง สี่หมื่น คัน เงินสะพัดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากบรรยากาศความโศกเศร้าภายในประเทศ
ศ และสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัว สำหรับในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยก็อาจจะมีคนชะลอการซื้อไปบ้างนะครับ
เนื่องจากว่าความความมั่นใจหรือว่าความเศร้าโศกเสียใจของเหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยยังคงมีอยู่
ก็ทำให้คนอาจจะชะลอการตัดสินใจซื้อไป
แต่ว่าเนื่องจากการจัดงานที่มีการรวบรวมเอาผู้ประกอบการทั้งหลายแหล่มารวบรวมกันจำนวนมาก
ทำให้หลายคนเขามาชมงานแล้วก็สามารถตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น
ส่วนรถยนต์ขายดียังคงเป็นรถประเภทซีดาน
โดยปีนี้ถือเป็นปีแรกที่ยอดจองจักรยานยนต์เกินเป้าที่ตั้งไว้
จาก สามพัน คัน เป็น หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คัน
ในจำนวนนี้กว่าร้อยละสี่สิบเป็นประเภทบิ๊กไบท์
ซึ่งถือว่าโตกว่าปีที่แล้วร้อยละสิบ
สะท้อนให้เห็นไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปของผู้ขับขี่จักรยานยนต์
โดยประชาชนที่เข้าร่วมงานคนนี้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ความนิยมในการขับขี่บิ๊กไบท์เพื่อการท่องเที่ยวในประเทศไทย
คือปัจจัยที่ทำให้อยากเป็นเจ้าของบิ๊กไบท์อีกสักคัน
แม้ตัวเองจะมีจักรยานยนต์อยู่แล้วสองคันและมีรถยนต์อีกหนึ่งคัน

เนื่องจากจะเป็นปีที่ครบกำหนด ห้า ปีของโครงการรถคันแรก
ซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนหลายแสนคนตัดสินใจเปลี่ยนรถเก่าเพื่อซื้อรถยนต์คันใหม่ค่ะ
ธิตภาษิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงาน